เดี๋ยวไปดูความคืบหน้าอีกหนึ่งเรื่องอีกหนึ่งกรณีนะคะ
กรณีที่ผอกับเด็กม๒
มีความคืบหน้าเข้ามาว่าแม่ของน้องมสองเนี่ยนะคะ
จะไปแจ้งความดำเนินคดีทั้งตัวผอด้วย
แล้วก็เพื่อนชายมสามด้วย
ในข้อหาพรากผู้เยาว์และกระทำชำราวนะคะ
ส่วนทางผอเองบอกว่าเดี๋ยววันที่เจ็ดนี้
จะเดินทางเข้ามอบตัวต่อสู้คดีค่ะ
พันตำรวจเอกคารมบุญสดผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาเปิดเผยว่า
ภายหลังที่แม่ของเด็กนักเรียนหญิงชั้นมสองอายุ สิบสี่ ปี
เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพบัวใหญ่
เพื่อให้ดำเนินคดีกับนายณฐาพบบุญทองโท

ที่เป็นแฟนเก่ากับลูกสาวตัวเอง

และกระทำชำราวเด็กหญิงอายุไม่เกิน สิบห้า ปีค่ะ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำแม่
แล้วก็เด็กนักเรียนผู้เสียหายไปแล้วนะคะ
โดยมีเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพร่วมสอบปากคำด้วย
ภายในบ้านพักเด็กและก็ครอบครัว

เบื้องต้นเด็กนักเรียนหญิงให้การว่า
ถูกนายณฐาภพกระทำชำราว
หลายครั้งในหลายสถานที่
ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
รวมทั้งถูกเด็กนักเรียนชายชั้นม
ซึ่งเป็นแฟนเก่ากระทำชำราวเช่นกัน
ในช่วงก่อนที่นายณฐาภพจะย้ายมารับตำแหน่งผู้อำนวยการนะคะ
เมื่อวานนี้ทางพนักงานสอบสวนก็ติดต่อไปที่นายณฐาภพ
ผู้ที่ถูกกล่าวหาให้เข้ามอบตัว
ซึ่งก็รับปากว่าเดี๋ยวจะมามอบตัว
ช่วงเช้าของวันพุธที่ เจ็ด กุมภาพันธ์
ตำรวจจะแจ้งข้อหาข้อกล่าวหาก่อนค่ะ

ซึ่งผู้ถูกกล่าวหายังเป็นเยาวชน
ก็จะต้องเข้าสู่กระบวนการสอบสวน
โดยสหวิชาชีพตามกฎหมายนะคะ
สำหรับคดีนี้ขณะนี้ก็อยู่ในความสนใจของประชาชน
ตำรวจสภ.บัวใหญ่ยืนยันค่ะว่า
จะดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาตามพยานหลักฐาน
และจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยค่ะ
แล้วก็จากเดิมกรอบกำหนดเวลาในการสอบสวนวินัยร้ายแรง

แต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่เองก็บอกนะคะ
ว่าถือว่าเป็นคดีที่หลายคนคนในสังคมสนใจ
ก็คือจะรีบดำเนินการให้แล้วเสร็จเนี่ย
ก่อน หนึ่งร้อยแปดสิบ วันหรือว่า หก เดือนอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะความคืบหน้าก็จะรายงานให้ทราบกันนะคะ